ไปดูเรื่องสยองที่ทำให้ชาวบ้านในจังหวัดลำปางตอนนี้เขาภาวะกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์คือชาวบ้านไปพบศพชายคนหนึ่งถูกฟันคอ

ตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งตำรวจทั้งทหารแล้วก็ชาวบ้านนับร้อยคนค่ะ
ลงพื้นที่ไล่ล่าผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยคาดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงให้การวกวนด้วยเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นวันนี้มีคนไปพบศพนายอาจ
เชื้อศรีเป่งอายุห้าสิบสามปี
ถูกฟันคอจนกระทั่งเสียชีวิต
ไปพบศพอยู่ใกล้กับปากทางเข้าป่าช้าในหมู่บ้าน
บ้านแม่เหี่ยวตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ขณะที่นายอาจออกไปหาของป่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้ตายเป็นคนดี
ก็ไม่มีคู่อรินะทำให้ชาวบ้านเขาหวาดภาวะค่ะ
ไม่กล้าออกไปทำไร่ทำสวนไม่กล้าออกไปทำมาหากิน
ทั้งที่ว่ายังไม่ทราบเลยนะว่าคนฆ่าเป็นใคร

พันธุ์ตำรวจเอกอภิรักษ์นักไร่
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังเหนือ
ก็นำกำลังตำรวจแล้วก็ชาวบ้าน

ออกไปไล่ล่าผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าว
พร้อมกับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
จากการสืบสวนคาดว่าผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุ
คือชายอายุประมาณห้าสิบแปดปีเป็นคนในพื้นที่

แล้วก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลวังเหนือ

แล้วก็เดินลัดเลาะมาตามป่า
เข้ามาใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็อาจจะมาก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยนะคะ
นอนอยู่ในสภาพตะแคง ถือหนังสติ๊กในมือขวา มือซ้ายก็ถือหมวกไหมพรมนะครับ เห็นที่ว่าปลอก ฝักมีดเขานะครับอาวุธมีด

ไปก็คาดว่าจะใช้อาวุธมีดของ คนตายก็ได้
การฟันเพราะเราหาไม่เจอ ตอนนี้ก็ ติดตามตัวหาผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
ตอนนี้มันมีผู้ที่มีอาการจิตประสาทออกมา
ที่ทางตำรวจเคยจับส่งโรงพยาบาลแล้วเขา หลบหนีออกมา
จะ ติดตามตัวมาเพื่อสอบถามหาความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ

แต่ยังไงก็ตามนะ
ถ้ามีคนวิกลจริตอย่างเงี้ยออกมาจาก โรงพยาบาลเป็นเหตุที่ไม่ปลอดภัยเราก็ต้องติดตามหาตัวอยู่แล้วแต่จะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่านี่เราก็ยังไม่แน่ใจครับ
ชาวบ้านเขาภาวะแบบนี้ตำรวจก็ต้องทำงานหนักกันหน่อยนะคะ
ก็ขอกำลังจากทหารขอกำลังจากชาวบ้าน
ไปร่วมการออกค้นหาที่บริเวณป่าดอยบ้านแพ้
ค้นหานานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะจนกระทั่งพบตัวผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวนะคะ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวได้ที่บริเวณท่าทรายแห่งหนึ่งในหมู่บ้านทุ่งเป้า
หมู่สี่ตำบลวังเหนือขณะที่กำลังเดินอยู่บนถนน
ควบคุมตัวมาที่โรงพักวังเหนือเนี่ยนะคะขณะที่ควบคุมตัวมาเนี่ยโอ้โห
ลักทุเลเลยนะคะเนื่องจากว่าผู้ต้องสงสัยขัดขืน
ประชาชนชาวบ้านก็มุงดูกันเป็นจำนวนมากค่ะนายสัมพันธ์
นนทสวัสดิ์ศรีในอำเภอวังเหนือพูดเพียงสั้นบอกว่า
ตอนนี้คนที่จับมาได้ยังคงเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะ
เพราะว่าต้องรอการสอบสวนก่อนซึ่งเบื้องต้นก็ยังคงให้การวกไปวนมา
แต่จากพยานหลักฐานเบื้องต้นก็คาดว่าไม่น่าจะผิดตัวละค่ะ